นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับไปดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
ผู้หญิงอายุ ห้าสิบ ปีนะครับ เธอติดโควิด สิบเก้า แล้วเสียชีวิตอยู่ในแฟลตดินแดงเนี่ยนะครับ
แล้วก็คนที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยก็ติดเชื้อด้วยสี่คนด้วยกัน
จากกรณีที่มีรายงานข่าวนะครับว่ามีผู้หญิงนะฮะอายุ ห้าสิบ ปีเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องพักนี้ คือแฟลต์ดินแดงอาคารห้าสิบหกครับชั้นห้าซอยประชาสงเคราะห์สิบเอ็ด
เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร คือเหตุเกิดในตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ตอนที่เราทราบข่าวเนี่ยยังไม่มีเจ้าหน้าที่มารับศพล่าสุดครับได้รับการประสานจากมูลนิธิกู้ภัย
เข้ามารับศพเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาเพื่อเอาศพไป ประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
สำหรับผู้ป่วยในห้องอีกสี่คนที่ติดโควิดสิบเก้ามีพ่อลูกแล้วก็ญาติอีกสองคนติดเชื้อมาห้าวันครับ
ยังไม่ได้รักษาล่าสุดมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสนามบุษราคำครับมารับไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันห้าคนทั้งหมดมีผลว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วมีหนึ่งคนเนี่ยนะฮะแล้วก็อีกสี่คนเนี่ยอาศัยอยู่ในห้องด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยพยายามติดต่อไปยังหลายหน่วยงานให้เข้ามาช่วยเหลือ
แต่ไม่ได้รับการตอบรับกระทั่งเกิดเหตุสลดใจขึ้น
ผู้ป่วยที่เป็นแม่เนี่ยนะฮะเธอไปมีโรคประจำตัวด้วย
ส่วนพ่อเนี่ยเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกแล้ว
คุณสุนันทากายสิทธิ์เธอเป็นเพื่อนบ้านเล่าแบบนี้บอกว่า
ผู้เสียชีวิตนี่มีอาการไอเจ็บคอนะครับมาแล้วหลายวัน
ซึ่งต่อมาลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกกับตัวเธอว่าแม่เธอติดโควิด
คราวนี้เธอปิดประตูไม่ออกมาสูงสิงกับใครเลยฮะ
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกกับเพื่อนบ้านบอกว่า
ไม่กล้าฉีดขอรอของเอกชนดีกว่า
แล้วต่อมาก็ติดเชื้อกันทั้งบ้านฮะ
มีคนติดเชื้อโควิดเยอะไหมแถวเนี้ย เยอะค่ะตึกนี้รู้สึก เยอะนะเขาก็ไม่กล้ากรีดของหลวง ต้องมาช้าจังเลยวันที่แปดมารับเขาตายก่อน อืมเขาเป็นกระดังบ้านนั่นแหละ แล้วเป็นมามากี่วันแล้วครับที่เสียชีวิตเนี่ย
วิตมานี่กี่วันแล้วเพิ่งเสียชีวิตวันนี้อ๋อเมื่อเช้า อ๋อ ลูกสาวเขาติดก่อน สาวเขาติดก่อน แต่ตัวแม่เนี่ยไม่รู้นะแต่แค่แกไอเยอะตอนหลังนะเขาไม่เขาไม่เปิดประตูนะเขาปิด
เดินผ่านไปเขาก็ไอได้ยินเสียงอยู่เวลาคุยโทรศัพท์ก็ไอ